คุณไปตรวจสอบที่ตรังหน่อยมายิงกันสนั่นเมืองเลยนะฮะ
โอ้โหที่หน้าโรงแรมแห่งหนึ่งในจังหวัดตรัง
มีเหตุการณ์ที่คู่อริเขามาเจอกันนะคะ
คนหนึ่งขับรถยนต์คนหนึ่งขี่รถจักรยานยนต์
พอมาเจอกันนี่ถามกันเลยเอาเลย ไหม เอาเลยไหม
เอาเลยไหมเท่านั้นแหละเปิดฉากยิงกันตุ้มเลยนะฮะ
มีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสหนึ่งคนนะคะมาดูเหตุการณ์นี้กันนะคะ
ซึ่งหลังจากที่เกิดเหตุเจ้าหน้าที่กู้ภัย
ก็เร่งนำคนที่ได้รับบาดเจ็บ
คือนายสุรินเพชรพรมอายุห้าสิบสี่ปี
เป็นชาวนครศรีธรรมราชถูกยิงที่หน้าอก
อาการนี้สาหัสเลยนะคะนำตัวส่งโรงพยาบาลศูนย์ตรัง
ส่วนจุดเกิดเหตุอยู่ที่หน้าบ้านเลขที่ สี่สิบแปดถึงสี่สิบแปดทับ
ถนนราชดำเนินตำบลทัพเที่ยงอำเภอเมืองตรังในเขตเทศบาลเลย
เจ้าหน้าที่วิทยาการพิสูจน์หลักฐานตรังเข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุค่ะ
ไปพบปลอกและหัวกระสุนปืนนี่หลายนัดทีเดียว
สอบถามพยานที่นั่งอยู่ในโรงแรมซึ่งอยู่ใกล้ที่เกิดเหตุ
บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นระหว่างคนซ้อนรถจักรยานยนต์มากันสองคน
ขี่ไปจอดที่หน้าโรงแรมแล้วก็มีรถเก๋งอีกหนึ่งคัน
ขับไปจอดอยู่ใกล้ใกล้ก่อนที่ฝ่ายรถจักรยานยนต์จะร้องถาม
เอาเลย ไหม อ่าแล้วคนขี่รถจักรยานยนต์ชักปืนออกมา เอาเลย ไหม
แล้วก็เดินไปที่รถเก๋งนะคะก่อนที่จะเปิดฉากยิงใส่กัน
ฝ่ายรถจักรยานยนต์คือนายสุรินนี่ถูกยิงได้รับบาดเจ็บสาหัสเลยนะคะ
อีกคนที่มารถจักรยานยนต์คนเดียวกันเนี่ยนะคะก็วิ่งหนีไป
ส่วนกลุ่มขับรถเก๋งขับหนีไปเช่นกัน
โดยไม่ทราบว่าถูกยิงหรือว่าได้รับบาดเจ็บหรือไม่ค่ะ
เบื้องต้นตำรวจจะได้ติดตามเช็คกล้องวงจรปิดหาตัวคนร้าย
ซึ่งคาดว่าน่าจะรู้จักกันหรือมีเรื่องบาดหมางกันมาก่อน
เมื่อพบกันก็เลยเปิดฉากยิงใส่กันทันที
แม่คำว่าเอาเลยไหมเนี่ยเป็นการท้าทายกันอย่างดีเลยนะฮะ